คุณหญิงคะวันนี้คุณพลอยคะ

ขอบคุณค่ะดีขึ้นเยอะแล้วดีขึ้นเยอะเลย

หายไปเลย แต่ว่ายังหอมอยู่
คือตกใจมากผอมเหมือนเดิม อยู่โรงพยาบาลทาน

ตอนนี้แข็งแรงดีแล้วฟิต มาก แข็ง แรงแล้วแข็งแรงแล้วทำงานได้ปกติแล้ววันนี้ก็
วิ่งงานสามงานค่ะ กับทำงานสามงาน ไหวค่ะ ตอนที่ได้ได้กลับมา
หรือแบบและค่ะหนูกลัวผีหนูเครียด ไม่ได้นอนเกือบ
สาวอะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องแก้ไขปัญหา ละครเห็นโลก
เจ้าละใกล้ใกล้ได้คลอด ซึ่งระหว่างที่คุณหญิงนอนอยู่นั้นก็มีบทละครท่อนหนึ่งที่เป็นหนี้
เออเชื่อไหมอันนี้นะพูดจริงๆนะ ให้ตายเลยนะ ไม่รู้ว่าตัวเองโพสอะไรลบอะไร ค่ะ

ก็เนี่ยยังคุยกับเลขาอยู่เลยไม่รู้เลยคือเอาจริงๆไม่รู้แม้กระทั่งว่าใครมาเยี่ยมบ้าง
จำใครไม่ได้คือจะจำได้แบบใครที่แบบใกล้ตัวมากๆอย่างเช่นแบบมาหลายวันอย่างเงี้ยอ่า
แล้วก็แบบเห็นหน้าบ่อยมาทั้งวัน มาอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ยจะจำได้
แต่ถ้าคนที่แบบมาแป๊บนึงแต่ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่ามากันนานนะ

หนิงยังโทรไปบอกพี่โน่บอกว่าพี่โน่เนี่ยทำไมอะหนูเข้าโรงพยาบาลหนูไม่สบายหนักมาก
ทำไมไม่เห็นมาเยี่ยมหนูบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ยคือน้อยใจ เขาก็บอกว่า ไม่มี
เยี่ยมอะไรฉันลงเครื่องมาเนี่ยฉันซื้อหนังปลามาให้แกซื้อชานมที่แกชอบมาให้แกแกไม่ได้กินเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย จำอันนี้คือพูดจริงว่าจำไม่ได้
แจ้งไปด้วยเนาะ อันนี้อันนี้พูดจริงๆว่าจำได้แล้วอย่างเมื่อเมื่อกี้ถ่ายรายการ แม่ปุ้ยก็ไปเยี่ยม น้องแอฟก็ไป
เยี่ยมเราน้องแอฟบอกพี่หนิงพี่หนิงจำน้องไม่ได้เลยเหรอแม่ปลื้มจำไม่ได้เลยเหรอว่าเราคุยอะไรกันจำไม่ได้อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ
ใครอีกไหมคะที่ที่หนิงจำไม่ได้เนี่ย เยอะ เยอะเลย อันอันนี้หนิงแบบว่าอันนี้หนิงขอโทษจริงๆหลาย หลายท่าน ขออภัยด้วยเนาะ

ใช่แล้วเราก็พยายามจะคิดสรรหาว่าเอ๊ะจะ

สามารถใส่เข้าไปได้
ก็เรียกว่า กระทำชำเราเขามากกว่า

แล้วก็สองก็จะเป็น
จิ้นจิ้นบวกแซ่บๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ทุกอย่างที่มันมีปัญหาสำหรับตัว

มันยังแซ่บไม่ได้ใจค่ะหนิงก็เลยยังรู้สึกแบบ

Reference หาการบ้าน หายไวๆนะคะ หาการบ้าน
ขอบคุณค่ะ เห็นไหมเขาขออนุมัติก่อนเราเดือนนึงไม่เป็นไร เพราะว่า
พี่นุ่นบอกว่าคอนเสิร์ตปลายปลายเดือน ช่องก็รอแหละละคร ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายพี่หนิง
นะเขียนนี่
จ่ายภาษีได้ ยอมจ้ะ

พี่โนตั้งใจมากเลยจริงๆพี่โน

ฮะ ไปโรงพยาบาล

โปรดติดตามตอนต่อไป